กรณีที่มีคนไปกินสุกี้ที่ร้านสุกี้ชื่อดังนะครับ
ร้านนี้เขาจะเป็นสุกี้สายพาน

แล้วก็จะมีเครื่องต่างวนอยู่ตามสายพาน

ปรากฏว่าไปเจอไอ้ตัวแปลกประหลาดตัวนี้

มันติดไม่รู้ว่าติดผักหรือติดเนื้ออะไรมาด้วยนะฮะ
จนกระทั่งมาอยู่ในหม้อเธอก็เอาเรื่องนี้มา
ร้องเรียนฮะไปดูคลิปไปดูอะไรที่เธอถ่ายไว้เป็นหลักฐานหน่อยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมฮะเป็นคลิปไม่ยาวนะฮะ

ซึ่งเธอบอกว่าเธอเป็นลูกค้าที่ได้ไปทานร้านสุกี้เจ้าดัง

ระบุว่าเจอหนอนในหม้อร้านสุกี้ชื่อดัง
แต่จริงก็ระบุชื่อมาเลยนะ
ทางร้านบอกว่าเป็นเม็ดพุษา
นี่พนักงานร้านเขาอธิบายแบบนี้แต่เราไม่เชื่อแบบนั้นเลย
พนักงานบอกว่าจะให้คุยกับผู้จัดการ
แต่คนที่มาคุยเหมือนเป็นแค่พนักงานทั่วไป
ให้เขารับผิดชอบด้วยการไม่ต้องจ่ายเงินนะครับ

ทางร้านก็ต้องรับผิดชอบกับผู้บริโภคคนอื่นด้วย

เพราะว่าเพราะเราว่าหนอนไม่น่าจะมาจากพุษาแน่
ไม่น่าจะเป็นเม็ดพุษาแน่ด้วย
เอาตรงไหนมาเป็นเม็ดพุษาก่อนคุณผู้ชม
คือต่อให้เอาบาร์ลงเนี่ยนะก็จะเห็นมันเห็นอยู่แล้วอะ
เห็นเป็นตัวนะครับ

จริงเราเลือกกินผักซะส่วนใหญ่นะ
ฟองเต้าหู้สบายนางเห็ดหูหนูเต้าหู้ชีสแล้วก็เส้น
แต่ก็มีไก่ซึ่งเป็นเนื้อด้วยนะครับ
นี่แล้วก็บอกว่าท่าทางมันเหมือนไม่น่าจะเป็นนอนผักด้วย
คุณผู้ชมฮะคลิปนี้เชื่อไหมฮะมียอดวิว
คนเข้าไปชมสองล้านสามล้านวิว

มีคนแสดงความคิดเห็นจำนวนมากมีคนอะ
เอารูปหนอนแมลงวันมาเปรียบเทียบเลย

บอกว่าจริงมันคือหนอนแมลงวัน
เห็นตัวแค่นี้แล้วมาเปรียบเทียบกับหนอนแมลงวันจริงเนี่ย

เอาเหรอคือยังไงมันก็ไม่ใช่หนอน ไม่ใช่หนอนผัก
เออมันเป็นนอนแมลงวันนะครับ

ได้รับการติดต่อจากทางร้านสุกี้ดังนี้แล้วนะฮะ
ทางร้านยินดีจะรับผิดชอบเยียวยาให้กับเธอ

เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาอีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะเอาล่าสุดทางร้านสุกี้ดังเนี่ยได้ออกแถลงการโดยระบุนะฮะออก

บอกว่าทางร้านรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
โดยขอน้องรับในความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
งด้วยเกิดจากความผิดพลาดในการตรวจสอบวัตถุดิบของพนักงาน
โดยเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นทันที

เรื่องต้นได้มีการพูดคุยกับผู้เสียหาย
แล้วก็รับผิดชอบเบื้องต้นต่อลูกค้าท่านนี้แล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามทางร้านขออนุญาตปิดร้านไปสองวันนะคุณนะ
เพื่อหาสาเหตุต้นต่อและแก้ไขปรับปรุงร้านให้ดียิ่งขึ้น
เพื่อความสบายใจและความไว้วางใจจากลูกค้า
ก่อนจะกลับมาเปิดอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนี้นะครับ
ก็มีการแจ้งเรื่องพิกัด
มีคนที่เคยเข้าไปกินร้านนี้เยอะเพราะเขาก็ดังจริงนะครับ
กี้เหมือนหม้อไข่หม้อมันเป็นซุกี้สายพาน
แล้วก็แบบว่ามีไม้เสียบอะไรแบบนี้
คนนอกจากเข้าไปพูดถึงเรื่องของอาหารแล้ว
เข้าไปพูดถึงการทำธุรกิจ
ซึ่งอยากให้ตรวจสอบว่าเจ้าของเป็นคนจีนหรือเปล่า
หรือว่าแหล่งแถวที่ขายตรงนี้มันจะมีร้านอื่นที่มีเจ้าของลักษณะคล้ายเป็นคนจีน
ให้ไปตรวจสอบว่าคนจีนแย่งธุรกิจไทยอีกหรือเปล่า

เรื่องคุณเขาแบบเถียงกันในโลกโซเชียล
ลามจากเรื่องของแมลงหนอนเนี่ยนะฮะ
เป็นเรื่องของธุรกิจชาวจีนอีกนะฮะ